คุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยค่ะที่โคราชนะคะเมื่อวานนี้เขามีงานเลี้ยงกันครับ
เขามีการจัดงานเลี้ยงเชิดชูหมอภาคหรือว่าพันโทนายแพทย์ภาคโลหันชุน
รวมถึงเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครที่เป็นตัวแทนในจังหวัดนครราชศรีมา
โดยที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะก็มีการเตรียมทั้งเวทีและอุปกรณ์ในการจัดงานเลี้ยงเชิดชูยกย่องพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
ผู้บังคับกองพันธ์เสนารักษ์ที่สามค่ายสุรธรรมพิทักษ์
โดยงานเริ่มต้นตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
ทำพิธีมอบโล่ยกย่องเชิดชูการทำความดีและพิธีบายสีสู่ขวัญให้กับหมอภาค
นักประดาน้ำมูลนิธิพุทธธรรมการกุศล สามสิบเอ็ด นครราชสีมา
เจ้าหน้าที่หน่วยเจาะน้ำบาดานและอดีตหน่วยซิลนอกราชการ
ซึ่งทั้งหมดก็เป็นบุคคลในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะที่ไปร่วมปฏิบัติภารกิจ
พร้อมกันนี้ก็จะมีกิจกรรมไว้อาลัยแก่นาวาตรีสมานกุนันที่เสียชีวิตด้วย
เพื่อแสดงให้เห็นว่าประชาชนชาวจังหวัดนครราชศรีมามีความภาคภูมิใจ
แต่ว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่ประทับใจคือภาพของหมอภาคเนี่ยก้มกราบพระเอกหรือว่าหลวงพี่เอกนี่แหละ
เป็นภาพที่หลายคนแบบซาบซึ้งนะ เขาเข้าไปช่วยออกมาแล้วทั้งหมดนั้นไปบวชแล้วหมอภาคเองก็ก้มกราบลงไปนะครับ